ทุกผู้ชมครับวันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับ
เดี๋ยวย้อนไปเมื่อเจ็ดปีที่ผ่านมามีคนไปเจอศพถูกเผานั่งยางในพื้นที่อุดรธานี
ตรวจสอบตอนหลังเนี่ยศพนี้เป็นเจ้าแม่เงินกู้
ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นอดีตตำรวจกับพวกนะครับ
ที่สำคัญก็คือไม่ใช่แค่ศพนี้เท่านั้นนะครับ
สถานที่ไปเจอศพเผานั่งยางเนี่ยไปเจอศพลักษณะเดียวกันอีกยี่สิบกว่าจุดนะฮะ

มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีผู้พบศพปริศนา
ถูกเผาที่บริเวณป่าเชิงเขา
บ้านคำบรเวียงชัยตำบลหนองแวงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล
พบเป็นศพของบังออนทองอ่อนนายทุนเงินกู้รายย่อย
จากการสืบสวนตำรวจเชื่อว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
แล้วนำศพไปเผาทำลายอำพลางคดี
ตำรวจสืบสวนภูทรภาคสี่ร่วมกับตำรวจสืบสวนภูทรบ้านผือ
แกะรอยติดตามกลุ่มคนร้ายกระทั่งรู้ตัวผู้ต้องสงสัย
คือดาบตำรวจปราโมทบุภศรีหรือดาบโมด
อดีตตำรวจภูทรบ้านผือกับพวกขณะนั้นยังมีหลักฐานพยานไม่เพียงพอ
แต่ดาบโมดมักจะก่อเหตุลักษณะแบบนี้บ่อยครั้ง
เขาจะนำศพมนุษย์ไปเผาทำลายที่บริเวณป่าเชิงเขาเป็นประจำ

จากนั้นการสืบสวนขยายผลไปถึงบุญหนาทองงาม
เขาสารภาพว่าร่วมกับดาบโมดลงมือฆ่าชิงทรัพย์บังออนจริง
วันเกิดเหตุ เจ็ด มิถุนายน
ดาบโมดชวนไปหาบังออนเพื่อขอยืมเงินหนึ่งหมื่นบาท

เนื่องจากดาบโมดเคยยืมเงินแล้วไม่ใช้คืน
จึงชวนให้เขาไปอุ้มฆ่าบังออนเพื่อชิงทรัพย์
พร้อมขู่ว่าหากไม่ช่วยจะฆ่าให้ตาย
โดยดาบโมดเป็นผู้ลงมือจับตัวบังออนที่บริเวณกระท่อมนาใกล้กับบ้านพัก
บังออนจะขี่รถจักรยานยนต์ออกมาในช่วงเวลาดังกล่าวเป็นประจำ
จากนั้นทำร้ายร่างกายด้วยการหักคอซึ่งเขาเป็นคนคอยดูต้นทางให้
หลังจากนั้นสั่งให้ช่วยอุ้มร่างของบังออนขึ้นรถกระบาดสีดำของดาบโมด
แล้วนำร่างไปเผานั่งยางทำลายศพที่บริเวณป่า
ก่อนเผาดาบโมดได้ค้นเอาทรัพย์สินจากบังออน
จากนั้นกลับมาเอารถจักรยานยนต์ของบังออนไปทิ้งลงสระน้ำที่บ้านหนองหัวคูแล้วจึงแยกย้ายกลับบ้าน
ดาบโมดแบ่งเงินให้เขาหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
ส่วนเงินที่เหลือและทองรูปภัณฑ์ดาบโมดเป็นคนเอาไป
และก่อนสว่างในคืนเดียวกันดาบโมดไปรับเขาที่บ้าน
พร้อมนำยางรถยนต์และน้ำมันไปเผาศพบังออนซ้ำอีกรอบให้ไหม้จนหมด
และแยกย้ายกันใช้ชีวิตตามปกติ
ส่วนดาบโมดหลังก่อเหตุหกวันเขาถูกจับกลุ่มในคดีอุ้มฆ่าหัวหน้าส่วนการคลังอบตจำปาโมง
ได้ของกลางอาวุธสงครามจำนวนมาก
ขณะตรวจที่เกิดเหตุจุดเผานั่งยาง
พบร่องรอยการเผาถึงยี่สิบสามจุดเป็นสุสานเผานั่งยาง
ดาบโมดปฏิเสธเป็นผู้บงการอุ้มฆ่าบังอ่อน
เขาให้การซัดทอดเกษตรทองอุดร
พฤษภาคมตำรวจจับกลุ่มเกษตร
เธอให้การปฏิเสธไม่มีส่วนรู้เห็นในการฆ่า
รับสนิทสนมกับบุญหนา
แต่ไม่ถูกชะตากับดาบโมด
เชื่อว่าเป็นการโยนความผิด
ขณะที่ตำรวจมีพยานหลักฐาน
เราก็ให้การว่า บุญหนาเป็นคนไปชักชวนเขา

เป็นคนที่มีวิธีการปล่อยเงินกู้

ก็ชวนกันไปเพื่อจะหยิบยืมเงิน

จับตัวไปบังคับเอาเงิน
จะมีการฆาตกรรมกันอีกต่อไปนะ
กลายเป็นว่าคุณหนารับอีกอย่างหนึ่งปราโมทรับอย่าง
แต่ก็พฤติการตรงกันว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้นจริง
คดีนี้สารพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต
ดาบโมดต้องใช้ชีวิตวัยเกษียณในเรือนจำ